ถ้าจะพูดถึงนักแสดงนะคะเวลาได้รับบทบาทไหนเนี่ยก็อย่าแสดงเต็มที่นะให้คนดูเขาเชื่อไปเลย
ว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวละครนั้นจริง ๆ ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะไทยรัฐนะคะได้รวบรวมนะคะว่าเออ มีดาราท่านไหนบ้างที่สวมบทบาทเดิมๆซ้ำๆ
จนคนดูนี่เชื่อไปแล้วว่าเขาเป็นแบบนั้นจริง อะวันนี้เรามีรายงานพิเศษค่ะไปติดตามกันจ้า อินไปเลย
หากพูดถึงบทชายหนุ่มจอมเจ้าชู้เชื่อว่าต้องมีชื่อของป้องนวัดติดโผล่มาเป็นอันดับต้นๆอย่างแน่นอน
ซึ่งภาพจำเหล่านี้ไม่ได้มาง่ายนะคะต้องบอกเลยว่ามาจากบทบาทการแสดงในละครล้วน

เวลาสิบกว่าปีในวงการบันเทิง
พระเอกคนนี้รับบทผู้ชายหลายเมียมานับไม่ถ้วน
นับย้อนไปตั้งแต่ปรากฏการณ์ของละครเรื่องสงครามนางฟ้า
ที่ทำเอาวงการแอร์สจวดหนาวร้อน
เมื่อถูกหยิบเรื่องราวเรื่องชู้สาวออกมาตีแผ่
ของพี่ป้องไปตามระเบียบ
จากความปังของเรื่องนี้ก็ทำให้ออร่าความเจ้าชู้ของพี่ป้องพุ่งปรี๊ดเข้าไปอีก
ทำให้ได้รับงานละครแนวนี้ตามมาอีกหลายเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นอีสาระวีช่วงโชธ
เสน่หาไดอารี่ตอนกับดักเสน่หา
เพลิงบุญเมียสองพันสิบแปดและวันทอง
ซึ่งจากบทบาทที่ได้รับก็ทำให้ได้รับฉายา
เจ้าชายแห่งวงการนอกใจเมียไปครองจ้า
พระเอกคนต่อมาที่ตีบทแตกจนกระจุย
อีกคนคือพระเอกดังอย่างโป๊ปธนวัฒน์
คนนี้ขอปรับโหมดมาในมุมหล่อละมุน
เพราะบทบาทที่หนุ่มคนนี้มักจะได้รับอยู่บ่อยก็คือบทคุณชาย
ซึ่งภาพจำในจอก็คือชายหนุ่มมาสนิ่ง
สุภาพสุขุมนุ่มลึกเป็นที่หมายปองของสาวน้อยสาวใหญ่
ผลงานสร้างชื่อจากบทคุณชายที่เชื่อว่าต้องเคยผ่านตากันมาบ้าง
ก็คงจะหนีไม่พ้นบทคุณชายปวรรุษจากละครดังแห่งยุคสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
เรื่องราวความรักของห้าคุณชายแห่งวังจุธาเทพ
รวมถึงบทบาทหม่อมราชวงศ์กิติราชนรินหรือคุณชายรองจากเรื่องสะพ้ายเจ้า
ก็ทำเอาสาวเทใจให้ทั้งประเทศ
จากบทบาทในจอที่ได้รับก็ทำให้หลายคนติดภาพความเป็นคุณชายของหนุ่มโป๊ป
บอกเลยในชีวิตจริงหนุ่มคนนี้ใช้ชีวิตแบบสบายเป็นนุ่มสายลุย
เรียกว่าเป็นนุ่มที่เข้าถึงได้ไม่ได้เนี๊ยบอย่างในละครนะคะ
นักแสดงที่ตีบทแตกจนหลายคนเชื่อว่าชีวิตจริงเป็นเหมือนในละคร
เชื่อว่าต้องมีชื่อของหนุ่มเพชรที่โด่งดังมาจากผลงานการแสดงเรื่อง
จนเมื่อความจริงปรากฏว่านุ่มคนนี้มีหวานใจเป็นสาวสวยมากความสามารถ
อย่างสาวแบมไก่อาที่คบกันมานานเกือบเก้าปีแล้ว
ซึ่งทั้งคู่ยังเคยประกาศออกสื่อว่ามีแพลนจะแต่งงานกันอีกด้วย
อีกหนึ่งหนุ่มจากซีรีส์เรื่องเดียวกัน คือเต๋อรัฐนันซึ่งในเรื่องรับบทเป็นคิม
ซึ่งก็ตีบทแตกจนหลายคนเชื่อว่าตัวตนจริงๆอะเป็นแบบในซีรีส์ซึ่งหนุ่มเต๋อก็ไม่ซีเรียสนะคะ
กลับดีใจซะอีกที่คนดูเชื่อแบบนั้น
ดิฉันคิดว่าเขาเป็นสาวสองของจริงนะสวมบทบาทได้แบบโอ้โหสุดยอดมาก
ปิงปองทง อันนี้เราคือแจ๊กกะลีนปลอมตัวมาเป็นมาปะเนี่ย ที่จริงเป็นผู้ชายปะเนี่ยแจ๊กกะลีน อุ้ยรู้ได้ไง